มีลูกพี่สักคนหนึ่งมีให้ได้แบบพี่คนนี้

ลูกพี่คนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจหนังกลางแปลง

ผมขอซื้อมอเตอร์ไซค์ต่อได้ไหมครับลูกพี่ อืม

ประมาณนี้ บอก

เลยจับจับนี่ โอเคน้ำ
ทะเบียนพร้อม รถบาทเดียวนี่
ให้จริงขายจริงครับ นี่ครับหนึ่งใบ หนึ่ง

ทำ ฮอน

ผมเห็นอยู่นี้ต้อง

มือหนึ่งต้องกำไปอย่างน้อยสี่หมื่น

ก็เห็นกระเป๋าตังค์เป็นกระเป๋าตังแบงค์ด้วยนะ
สุดท้ายคือแบบหนึ่งบาท

เอาเหรอตอบแทนความดีที่อยู่ด้วยกันมา
โอ้โหผมอ่านแล้วผมขนลุก
ประทับใจจริงคุณประมวลวิเชียนศรีพี่

ขายมอเตอร์ไซค์ให้น้องลื้อไปลื้อมาได้บาทเดียว

แล้วก็เอาทำคลิปลงโซเชียลมีเดีย

พี่ประมวลเล่าบอกว่าลูกน้องในคลิปคือ
นายติ๊กพึ่งพรมอายุสามสิบสองปี
เป็นลูกจ้างฉายหนังกลางแปลงนะครับวันนั้นก็เลยเอ้ยเองเอาไหมติ๊กเอาป่ะ
ขายให้ห้าบาทติ๊กบอกมีสองบาทนะครับลื้อไปลื้อมาค้นไปขึ้นมาได้บาทเดียว
ก็ขายคุณประมวลบอกว่าติ๊กเนี่ยนะครับคือมีความพิการนะครับ
คล้ายว่าจะคือมีความบกพร่องทางการได้ยินด้วย
แล้วก็พูดเห็นไหมเขาพูดไม่ชัดนะครับนะครับแต่พอจะพูดได้สื่อสารรู้เรื่อง
เป็นลูกจ้างมาสิบกว่าปี เวลามีงานฉายหนังนะครับก็นะครับก็ทำฉายหนัง
นี่เวลาไม่มีฉายหนังทำความสะอาดหมดเลย ทั้งรถทั้งบ้านนู่นนี่นั่นทำหมด ค่ะ
ขยัน ทำงานน่ะ อันนี้คือ เกินหน้าที่ ด้วย อ่า อ่า ใช่ ใช่นี่แหละครับที่ผ่านมาติ๊กก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ห้าง ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งมาทำงานนะครับช่วงหลังเอ้า นะครับ เดินมาทำงาน
ติ๊กมอไซค์ไปไหนเสียลูกพี่ ซ่อมไม่ได้แล้วเขาเห็นว่าติ๊กเนี่ยอยู่ด้วยกันมานาน
เป็นคนดีขยันขันแข็งและตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองไว้ให้ขี่นะครับ

แต่ที่ขายให้คือต้องการให้เขาภาคภูมิใจ
เป็นการตอบแทนกัน
บาทเดียว อยู่กันมานาน พี่สัญญาดอม ครับ
พี่จะเป็นให้ได้อย่างพี่ประมวล
งั้นรถพี่เนี่ย บาทเดียวได้ไหม? บาท หนึ่งไหม

พี่จะได้เดินมาทำ พี่ไม่ใจเลยอะ
พี่ไม่ใจต่อหน้าแฟนทั่วประเทศเลยอะ